เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดนครสวรรค์
ไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนกันบ้าง
ที่วัดบางม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ยิ่งใกล้วันที่สลากินแบ่งรัฐบาลจะประกาศผลรางวัลบรรยากาศยิ่งคึกคัก
เหล่าบรรดานักลงทุน
เดินทางมาที่นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญ

เขาบอกว่าวิธีการขอโชคขอลาบมันง่ายแสนง่าย
ก่อนอื่นไปจุดทูปก่อนเลยแล้วอธิษฐานขอเจ้าแม่ตะเคียนให้โชคให้ลาบ
ขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องทำเลยก็คือนำแป้งมา
เอาแป้งมาเลย มามาทำอะไรต่อ
เอามาทาที่บริเวณลำต้นตะเคียน

ว่าต้องนับจำนวนทูบให้ครบก่อน
อธิษฐาน ใช่ไหมคนเรามันมีความตั้งใจต้องนับธูปให้ครบแล้วกว่าจะจุดก็ต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่ง เอารอหน่อยรอหน่อยใครอยากจะถูใครอยากจะทาแป้งรอแป๊บ รอหน่อย
ไหว้แล้วยกมือ กราบไหว้คุณคุณป้ามาทา ทันที เออเอาคุณผู้ชมครับยังไงซะมันเรื่องของความเชื่อนะใครจะโชคดีใครจะโชคร้ายใครจะยังไงเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำ ทาแล้วคุณป้าทาแล้วคุณป้าแอบทา
เรานะ เรื่องของความสำเร็จในอนาคตภายภาคหน้ามันอยู่ที่การกระทำในวันนี้ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำดีตั้งใจทำงานกันเถอะครับ ค่ะ อะถูกต้องเลย โอ้สุดยอดเลยคุณชนะคุณก็ ดูมีสาระบ้าง ค่ะ